ตามมาดูที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยค่ะที่ภูเก็ตเนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมี
เหตุการณ์ที่ชาวอินเดียกลุ่มหนึ่งถืออาวุธปืนปลอมนะคะแล้วก็บุกไปที่ตมภูเก็ต
ข่มขู่เจ้าหน้าที่นะคะซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
ก็นำไปสู่การขอสารออกหมายจับนะคะแล้วทางตมภูเก็ตเนี่ย
ก็เข้าไปจับกลุ่มกลุ่มชาวอินเดียกลุ่มนี้ในวิลล่าหรูที่ย่านแหลมสิงห์
แต่ปรากฏว่าชาวอินเดียกลุ่มนี้ขัดขืนการจับกุมค่ะแล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
อันนี้คือตอนที่ตมภูเก็ตเขานำหมายสารไปจับกลุ่มนะคะ
ข้อหาข่มขู่ทำให้ตกใจกลัวนะคะที่เห็นอยู่นี้คือวิลล่าหรูนะคะ
อยู่บนเนินเขาตรงพื้นที่แหลมสิงตำบลเชิงทะเลที่จังหวัดภูเก็ต
ก็กลุ่มชาวอินเดียเนี่ยก็มีชาวต่างชาติและบอดี้การ์ดชาวไทยจำนวนมากนะคะ
ตามรายงานเนี่ยบอกว่ามีการขัดขืนการจับกลุ่มแล้วทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วย
นี่ดูเจ้าหน้าที่ที่ไปเนี่ยนะคะก็เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปสองนายคุณกาย
เอารถยนต์สองคันมาขวางทางเข้าออกของวิลล่าไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าออก
แล้วก็ถืออาวุธลักษณะคล้ายปืนด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะ
ล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดสนที่กำลังสภเชิงทะเลและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ต
ปิดล้อมค่ะก็ใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมง
สุดท้ายควบคุมกลุ่มชาวอินเดียไปทั้งหมดสามคันรถกระบะโอ้โห
คุมตัวไปได้สามคันรถกระบะซึ่งในในจำนวนนี้นะคะ
ก็ถูกดำเนินคดีฐานอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนดคือ โอเวอร์สเตย์ เนี่ยนะคะ
สาม คนด้วยกัน มีนายคาโชโดจอจีสัญชาติรัสเซียนะคะ
นายกาติกสัญชาติอินเดียแล้วก็นายแซ็กเสนายุวราชสัญชาติอินเดีย
ครับนำตัวส่งสพเชิงทะเลซึ่งทั้งคืนเนี่ย
ล่าหรูเนี่ยนะคะก็พบว่าผู้ต้องหาแก๊งนี้นะคะ
เป็นชาวอินเดียมีภรรยาสาวชาวยูเครนมาเช่าซื้อที่ดินนะคะวิลล่า
หรูเนี่ยทั้งหมดจำนวนเงินโอ้ไม่ใช่น้อยนะ
เท่าไหร่ครับห้าร้อยล้านบาทตั้งแต่สามเดือนก่อน
พื้นที่ของวิลล่าตรงนี้ไม่ต่ำกว่าสิบไร่เป็นภูเขา
แล้วเขาอยู่กันกว่ายี่สิบคน
เป็นครอบครัวมีคนไทยเป็นแม่บ้านเป็นคนสวน
ทางเข้าเนี่ยมีรถทหารเก่าจอดเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ทางเข้าหมู่บ้าน

แล้วก็ยังมีรถยนต์หรูอีกกว่า ยี่สิบ คัน อันนี้คือตรงทางเข้าเห็นไหมคะ
คืออยู่ในพื้นที่แบบเป็นสัดส่วนแล้วก็หรูหราเลยแหละนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบที่มาที่ไปอยู่
และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาไปตรวจค้นเนี่ย
พบสัตว์ป่าด้วยค่ะเป็นสิงโตขาวสองตัวนกแก้วมาคอสองตัว
แรคคูนสองตัวเมียแคทหนึ่งตัวนะคะ มีนายพรมพิริยะเนี่ยแจ้งบอกว่า
เขาเป็นช่างภาพเป็นคนเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีโดรนอีกกว่าสามสิบตัวด้วย
เนี่ยค่ะอยู่ในวิลล่าเพราะฉะนั้นเขาก็ประสานเจ้าหน้าที่อุทยานตรวจสอบใบอนุญาตค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่มีหลักฐานการครอบครองก็ต้องตรวจยึดไว้เป็นของกลาง
และส่งมอบให้กับตำรวจสภเชิงทะเลนำไปเก็บรักษาแล้วก็ตรวจสอบต่อไป

นี่ก็เป็นผลสืบเนื่องจากการที่เอาปืนไปแล้วก็เป็นเอาไปข่มขู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ตมภูเก็ตเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดภูเก็ตนะคะ
และ สถานี ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเชิงทะเล
ไปตรวจสอบเอกสารรถก็พบว่ารถแต่ละคันในวิลล่าเนี่ยนะคะ
สวมทะเบียนไม่ตรงกับคู่มือรถ เนื่องจากไปประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย ครับ
แต่ละจังหวัดมาแล้วก็สวมทับทะเบียนเก่า
ยังไม่ได้ไปแจ้งขนส่งค่ะ ครับ